ส่งกำลังใจให้กับนักวอเล็กบอลสาวไทยกันด้วยค่ะ
ส่วนการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่โคลัมเบีย
ก็จะเริ่มประเดิมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้แล้ว
ซึ่งก็มีการโปรโมทการแข่งขันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากประเทศโคลัมเบีย
การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก

กำลังจะเปิดฉากในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนถึงวันที่ สอง ตุลาคมนี้
โดยบรรยากาศที่เมืองเมดิยินถือว่าคึกคัก

ขณะที่สื่อมวลชนทั้งโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์
ก็ลงข่าวความพร้อมของชาติเจ้าภาพ
รวมไปถึงสตาร์ดังของแต่ละชาติกันอย่างต่อเนื่อง
เพื่อเรียกกระแสให้แฟนๆเข้ามามีส่วนร่วม
ในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกครั้งนี้
เหลือเวลาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับฟุตซอลชิงแชมป์โลกก็จะเริ่มเปิดฉากขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ที่โคลอมเบียต้องบอกว่าคึกคักเลยนะครับ โดยเฉพาะการโปรโมทในเรื่อง
ของหนังสือพิมพ์ที่ เป็นหนังสือพิมพ์พื้นเมืองของเขานะครับที่เมเดยินเนี่ยทั้งเอลมุนโดเนี่ยก็มีการ โปรโมทการแข่งขันครั้งนี้เกิดขึ้น
ครับแล้วก็นี่ครับที่เห็นอยู่ก็คือ
ฟาวเกานักฟุตซอลทีมชาติบราซิลที่
ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะ ร่วมทำการแข่งขันแล้วนะครับ
สนามแห่งนี้จะเป็นสังเวียนแข่งของทีมชาติไทย
ในการฟาดแข้งรอบแรกทั้งสามเกม

และนอกจากจะเป็นสนามแข่งของทีมชาติไทยแล้ว

เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน